นอกจากนั้นแล้วสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดและส่งผลกระทบมาก
เพราะว่า จุดที่ทางผู้ร่างบอกว่า
ข้อสำคัญอันหนึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้คือฉบับปราบโกง
แต่เสรีภาพของประชาชนเนี่ยนะครับ ในเรื่องข้อมูลข่าวสารการร้องเรียนทั้งหลายแหละมันหายไป

แต่ในภาคประชาชนเรากลับไม่ได้ให้อำนาจเขาตรวจสอบ
ตัดสินใจทั้งหลายโดยรัฐธรรมนูญให้หลักประกันให้
ตรงนี้ไม่มีมันไม่มีอีกต่อไปนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่ามันมันเป็นอย่าง
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับผมอยากจะสรุปว่า เราเราได้รับการยอมรับนับถือจากนานาชาติจากทุกฝ่ายมาโดยตลอดในเรื่องนี้ นะครับ
ครั้งนี้ที่เราอาจจะถูกต่อว่าต่อขานมาก

ประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่า
จำเป็นที่ต้องพูดก่อนจะจบนี่ก็คือว่า
ในเรื่องของ กฎหมายประชามตินั้นเนี่ยนะครับ
ถ้าเราต้องการเห็นรัฐธรรมนูญฉบับคุณมีชัยเนี่ย
เป็นรัฐธรรมนูญของประเทศต่อไป
แต่ ห้ามประชาชน ที่จะแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรี
และเผยแพร่ความเห็นได้อย่างเสรี

ต้องระวังว่าจะผิดกฎหมายประชามติหรือไม่
ในขณะที่กฎหมายประชามติมาตราสิบบอกว่า
ผู้ที่ไปเผยแพร่ร่างรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ย
คณะกรรมาธิการหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหลายก็ดีนั้นเนี่ย
ก็สามารถไปแสดงข้อเท็จจริงต่างได้โดยถูกต้อง

ก็หมายความว่าแสดงข้อเท็จจริงโดยถูกต้อง

แต่พอมาตรา หกสิบเอ็ด ก็บอกว่า
ขออนุญาตให้พวกเราได้รับทราบสั้นๆนั่นเองนะครับ

ที่ผิดไปจากข้อเท็จจริงหรือมีลักษณะรุนแรง
ผิดจากข้อเท็จจริงสองรุนแรงสามก้าวร้าวสี่หยาบคายห้าปลุกระดมหกข่มขู่
โดยหวังว่าให้ให้ผู้มีผู้มีสิทธิ์ไปออกเสียงเนี่ย
ทางบวกหรือลบหรือไม่ออกเสียงก็ตามแต่เนี่ย

ประเด็นใหญ่มันอยู่ตรงที่ว่า
ถ้าผู้ที่ไป

ผิดลหุโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
แต่ถ้าดูหมิ่นคนร่างรัฐธรรมนูญหรือคนวิจัยรัฐธรรมนูญเนี่ย
ที่มันจะสนุกกว่านั้นก็คือว่าดูหมิ่นรัฐธรรมนูญได้ไหม
คือ ใช้คำหยาบกับตัวรัฐธรรมนูญได้ไหม
เช่นตั้งฉายารัฐธรรมนูญที่เป็นคำหยาบคายเนี่ย

ขณะที่เราตั้งฉายากฎหมายอะไรก็ตามแต่มันไม่เป็นความผิด
อันเนี้ยที่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องประหลาด

เพราะมันมันเกิดผลประหลาดอันนี้ไม่นับมาตราห้าสิบหกอีกนะ

ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปทั้งทั้งเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องไปทำได้สารพัด
และให้ถึงไม่เป็นการให้คุณให้โทษนะ
กับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง มันจะเป็นไปได้ยังไง นะครับ
สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าถ้าไม่แก้ไขไม่ปรับ
เปิดให้มันเสรีเราจะไป

แล้วถ้าหวังจะมาอบรมคนไม่ใช้คำหยาบ
ด้วยการห้ามพูดเรื่องประชามติด้วยคำหยาบเนี่ย
ผมว่ามันคงไม่ใช่วิธีการที่จะมาอบรมคน

ดังนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ผมว่าเรามาดูร่วมกันและแก้ไขกันซะ
ก่อนที่จะถึงวันประชาให้ทุกคนว่าได้อย่างเต็มที่
มีกฎหมายปกติจัดการไว้อยู่แล้วใครไปว่าใครถ้าแค่ด่าว่าก็
ดูหมิ่นซึ่งหน้าไป ไปทำให้เขาเสื่อมเสียไปก็หมิ่นประมาทไป
ผมว่าถ้าทำได้อย่างนี้เนี่ยทุกอย่างมันจะไปด้วยดี
ขอฝากทุกฝ่ายไว้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ
สิทธิหลักๆสามเรื่อง ที่ผมคิดว่าเป็นหัวใจที่จะต้องสร้างขึ้น
ยั่งยืนในประเทศไทยก็คือหนึ่งสิทธิของประชาชนที่จะกำหนด
อนาคตของตัวเองและเลือกผู้บริหารของตนเอง
ซึ่งปัจจุบันในรัฐธรรมนูญฉบับล่าสุด ต้องยอมรับว่า
เสมือนกับพยายามย้อนถอยกลับไปก่อนปี สองพันห้า
ประการที่สอง สิทธิในการมีส่วนร่วมของประชาชน
และในการปกป้องสิทธิของตนเอง เช่นเดียวกันครับ
ผมเชื่อว่าวิทยากรในช่วงของการเสวนาต่อไป
หลายท่านที่จะเจาะลึกในรายละเอียดลงไป
ไม่ว่าจะเป็นสิทธิทางกฎหมายสิทธิของผู้บริโภค
สิทธิทางด้านการศึกษาสิทธิในการดูแล
สิ่งแวดล้อมสิทธิของชุมชน
ล้วนแล้วแต่มีความถดถอยทั้งสิ้น
ประหนึ่งว่าขณะนี้เรากำลังจะย้อนกลับไปสู่ยุคที่มองว่า
ราชการจะต้องเป็นผู้ชี้ว่าประเทศจะเดินไปอย่างไร
จึงเกิดคำพูดวาธกรรมที่ย้อนกลับมาว่า
ประชาชนต้องเสียสละ หรือการใช้สิทธิเสรีภาพเป็นอุปสรรคของการพัฒนา
ผมคิดว่าถ้าเราถอยกลับไปในลักษณะนี้
เรากำลังจะทำลายสิ่งที่เป็นพัฒนาการ
สิ่งที่เป็นรากฐานที่เป็นผลพวงของการต่อสู้ของประชาชน

และประการที่สามครับก็คือสิทธิในการที่จะต้องได้รับการเคารพ
จากผู้มีอำนาจ
ให้ประชาชนนั้นสามารถที่จะใช้สิทธิเสรีภาพต่างๆ
และไม่ถูกข่มขู่ ไม่ถูกคุกคาม ไม่ถูกกระทำ
สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า
ถ้าวันนี้เรามารำลึกถึงคุณูปการของวีรชนในปี สองพันห้า
สิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านช่วยกันทำต่อไปก็คือ
เราจะต้องสานต่อเจตนารมณ์
เราจะต้องต่อยอด ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้เมื่อปี สองพันห้า
ผมจึงอยากจะขอ จบลงด้วยสามประเด็นหลักๆ
ที่อาจจะใช้คำว่าเป็นข้อเรียกร้อง

ประเทศไทยไม่ควรจะกลับไปใช้รัฐธรรมนูญ
ที่มีความถดถอยในด้านสิทธิเสรีภาพ
เราเดินมาไกลในปี สองพันห้าร้อย

ไม่มีเหตุผลใดๆที่เราจะย้อนถอยกลับไปตรงนี้
แต่เราต้องทำให้ผู้ที่มีอำนาจไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่
ตระหนักว่าประชาชนคือเจ้าของประเทศ
เขามีสิทธิ์ที่จะมีส่วนร่วมโดยตรง
แม้การใช้สิทธิเสรีภาพนั้นอาจจะก่อให้เกิดความรู้สึกว่า
มีกระบวนการมีขั้นตอนมีความยุ่งยากในส่วนของราชการ
แต่นั่นคือการแสดงความเคารพความเป็นเจ้าของประเทศของประชาชน
และสิทธิของประชาชนในการกำหนดอนาคตของประเทศก็ดี
สิทธิในการที่จะได้รับการคุ้มครองไม่ให้เกิดการละเมิดสิทธิโดยรัฐบาลไม่ว่าจะมาจากการเลือกตั้งหรือไม่
ควรจะเป็นหัวใจของการจัดทำรัฐธรรมนูญในครั้งนี้
แน่นอนถ้าจะพูดถึงกระบวนการในการที่จะเห็นชอบรัฐธรรมนูญ
ผมก็เป็นอีกเสียงหนึ่งที่ขอยืนยันว่า
มันไม่มีเหตุผลที่จะจัดทำประชามติ ถ้าประชาชนไม่สามารถแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางและรณรงค์ได้
ถ้าการทำประชามติ เราต้องเสียเงินหลายพันล้านบาท
ระดมทรัพยากรมากมาย

ประชาชนจะเป็นผู้ให้ความชอบธรรมแก่รัฐธรรมนูญที่จะบังคับใช้ในอนาคตกับคนทั้งประเทศ
แต่ถ้าการแสดงความคิดเห็นต้องอยู่
ว่าจะผิดกฎหมายหรือไม่
การทำประชามติก็ไม่บรรลุวัตถุประสงค์
เงินทองทรัพยากรเวลาก็จะสูญเปล่า นะครับ
ผมก็อยากจะขอเรียกร้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งขณะนี้คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ในฐานะผู้รักษากฎหมาย กฎหมายประชามติ
ต้องยืนยันชัดเจนครับว่าท่านจะไม่ตีความคำว่าปลุกระดมที่เป็นข้อห้าม

ใครอยากจะชี้นำชักจูงรณรงค์ โดยไม่ผิดเงื่อนไขอื่นนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นรุนแรงก้าวร้าวหยาบคายข่มขู่
แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมือง

จึงจะทำให้เกิดความชอบธรรมในการจัดทำประชามติในครั้งนี้